สวนผักที่นี่เขาบอกว่าโอ้โหผักเนี่ยสดมากแล้ว
สะอาดตั้งแต่ใบยันรากรากยันใบ
โอ้โห เนอะ น่ากินแบบน่ากิน
สวยจังเลยผักที่นี่สวยจังเลย
ผักดูสะอาดดูแบบสดชื่น
ถ้าสวยอย่างนี้ผมกินยันลากแล้วฮะ หมายถึงผัก

และที่เราเห็นอยู่นี่คือสวนผักคุณยาย

คือแปลว่าเหมือนมูลคล้ายอย่างนั้นนะคะเขาบอกว่าเป็นสวนผักของคุณยาย
เป็นสวนผักไฮโดโปรนิกเกิดขึ้นจากความตั้งใจของคุณอำพรกมุทมาศ
ซึ่งตอนนี้ค่ะพักอยู่ที่ประเทศสวีเดนแล้วก็เดี๋ยวถึงวัยเกษียณปั๊บเนี่ย
แกก็อยากจะมีสวนผักเอาไว้ปลูกแก้เหงาลูกหลานก็เลยสารฝันคุณแม่คุณยาย
ด้วยการทำสวนนำร่องรอคุณยายกลับบ้าน ใช่พร้อมทั้งต่อยอดความฝัน รอคุณยายกลับบ้าน
ด้วยการสร้างธุรกิจเล็กให้กับคุณยายด้วยการส่งขายค่ะ
และที่บอกว่าผักของที่นี่เนี่ยสะอาดตั้งแต่ใบยันรากเลยนะ
เพราะว่าเขาทำเองทุกขั้นตอนแบบใส่ใจตั้งแต่เริ่มผสมปุ๋ยเลย
เพราะต้นกล้าสิบสี่วันนะคะนำต้นกล้าลงกล่องอนุบาลต่ออีกสิบสี่วัน
จากนั้นนำลงกล่องแล้วก็ปลูกต่ออีกประมาณสิบสี่วัน โอ้
แบบนี้เลยนะคะพอครบสี่สิบสองวันเหล่าผักต่างน้องจะเติบโต
แล้วก็กลายเป็นผักสีเขียวสดสะอาดน่ากินน่าทานแบบนี้
คือผักสลัดนั่นเองเนาะคุณผู้ชมแล้วที่ร้านเนี่ยมีออเดอร์ทางสวนเนี่ย
ก็จะมาเก็บสดพอมีออเดอร์เขาจะมาเก็บแล้วก็ห่อ
แบบที่เห็นเลยนะคะผักเหล่านี้นะคะนำไปทำอาหารแล้ว
คุณบอกเลยคนที่ชอบทานพวกผักสลัดมันฟินมาก
คือถ้าเป็นผักสดที่เป็นผักสลัดอย่างนี้มันทานได้เยอะ
คุณนึกออก มัดแบบนี้เลยแบบสดแบบนี้เลยอะคุณใส่ถุงขายสบาย
ใครที่อยากจะสั่งนะดูแล้วอยากกินสลัด
สำหรับราคาขายสลัดรวมนะเป็นกิโลกิโลกรัม

ถ้าแบบผักเดียวก็จะหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
หรือถ้าใครจะมาเก็บสดที่สวน

ไปเก็บที่สวนเลยก็ได้เหมือนกัน

หมู่บ้านแถวรามอินทราจตุ โชคกรุงเทพ คุณดู อ่า มาไหม

คือสวนผักที่ปลูกขึ้นเพราะรัก

แล้วก็ได้รายได้เก็บขายได้ด้วย
เท่าที่ดูมันเหมือนเป็นบ้านบ้านต่าง

ดิฉันเคยทดลองปลูกเมลอนหน้าบ้านได้

ไม่ทดลองปลูกไงแบบน้ำอะ
แล้วค่อยเอาไปลงที่ที่แปลงที่ใหญ่อีกทีนึง

จากต้นเดียวกลายเป็นฟาร์มเมลอนเลยเออ นั่นแหละไอเดียดี ฟาร์ม

ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเขาจะแลกกับอะไรสักอย่างอะ

เดี๋ยวถึงหน้าเดี๋ยวเอามาขาย
ร้านพริกย่างอะสิบบาทจะแลกเมลอน
เอาเอาว่ากันไปเรื่องของกินของเที่ยวอะไรต่าง